ท่านผู้ชมครับเราลงพื้นที่ไปตรวจสอบมาหน่อยนะครับว่ามันเกิดอะไรขึ้น
เพราะว่าวันนี้มีอุบัติเหตุเกิดขึ้นในสถานที่ก่อสร้างคอนโดมิเนียมสูง สี่สิบสอง ชั้นที่ชลบุรีนะครับ
คือระหว่างที่คนงานเขากำลังทำงานกันอยู่เนี่ยนั่งร้านเนี่ยมันพังถล่มลงมานะครับ
ทีนี้ไอ้แผ่นปูนที่มันมันเอียงลักษณะเหมือนกับเขากำลังจะทำงานอะไรกันตรงนี้กันเนี่ย
แผ่นปูนมันหนักแปดร้อยกิโลกรัมนะฮะน้ำหนักนี่หนักมากนะครับ
มันร่วงตกลงมากระแทกพื้นนะแล้วก็ทำให้คนงานเนี่ยเสียชีวิตไปสองศพนะครับ
เป็นอาคารที่กำลังก่อสร้างคอนโดมิเนียม
ผู้เสียชีวิตในที่เกิดเหตุสองศพนะครับสาหัสอีกสองคนก็รีบนำส่งโรงพยาบาลกัน
ที่เกิดเหตุที่สร้างคอนโดกันอยู่เนี่ยเป็นคอนโดสูงสี่สิบสองชั้น
ข้างล่างมีคนงานก่อสร้างชาวเมียนมาร์สองศพนะครับ
ที่สภาพคอหัก แล้วก็ซี่โครงแขนขานี่หักหมดนะครับ
มีนายการซูกับนายคิมมอง แล้วก็ยังมีสาหัสอีกสองคนเป็นคนงานชาวเมียนมาเหมือนกันนะครับ
คือนายกีคายกับนายวัญญาสัย ชั้นที่เจ็ดของจุดก่อสร้างมีแผ่นปูนหนักประมาณแปดร้อยกิโลกรัม
แล้วก็เหล็กนั่งร้านไหลลงมากองอยู่ตรงนี้ นี่ฮะ ดูภาพดูไกลๆอาจจะไม่เท่าไหร่ ค่ะ
แต่ใกล้เนี่ยเขาบอกโอ้โห ใหญ่แล้วก็หนัก แปดร้อยกิโลกรัมนะครับท่านผู้ชมครับ
แรงงานพม่าเมียนมาเนี่ยฮะสิบกว่าคนเนี่ยตอนนั้นบอกว่าหนีกันแบบโอละหมานเลยตอนเกิดเหตุ
จากการสอบถามคนที่เห็นเหตุการณ์เขาบอกว่าอย่างนี้ครับ
ตอนนั้นเนี่ยแรงงานชาวเมียนมาสิบกว่าคนนะครับกำลังทำงานกันอยู่
ขณะเดียวกันมีรถเครนได้ยกแผ่นปูนสำเร็จรูปที่จะใช้ก่อเป็นแผ่นฝาผนังด้านข้าง
ซึ่งน้ำหนักแปดร้อยกิโลกรัมยกมาวางนะฮะแบบนี้ครับท่านผู้ชมครับ
ยกมาวางตรงจุดที่เป็นนั่งร้านแต่ เป็นนั่งร้านแบบเหล็กนะ นี่ฮะ ค่ะ
แรงงานชาวเมียนมากว่าสิบคนก็ช่วยกันเข็นลากเข้าซองในตัวอาคาร
มันต้องเข็นนะครับแต่ทีนี้ปูนมันหนักมากเข็นกันไม่ไหวนะ
คือแผ่นปูนเนี่ยแทนที่แผ่นปูนจะถูกดันไปข้างหน้า
มันดันถอยหลังถอยหลังออกมาแล้วน้ำหนักมันเยอะมากแปดร้อยกิโลกรัม
คนก็เยอะด้วยทำงานกันสิบกว่าคนนะครับนั่งร้านที่ว่าเป็นเหล็กนะฮะ
หักตะแคงเลยนะครับ แล้วก็ทำให้คนงานสี่ในสิบเนี่ย ค่ะ
พลัดตกลงมาจากชั้นเจ็ดลงมาข้างล่างความสูงสี่สิบเมตร
เสียชีวิตสองสาหัสอีกสอง นี่ฮะลักษณะแบบนี้นะครับ
คนงานที่อยู่ในที่เกิดเหตุนะครับบอกว่าสถานที่ก่อสร้างแห่งนี้เนี่ย
มันก็เกิดอุบัติเหตุมาแล้วนะ เมื่อหลายปีก่อน ค่ะ
สร้างสี่สิบสองชั้นนะครับยังไม่เสร็จนะครับ
คุณสุชาดาสุริคงผู้สื่อข่าวของเราลงพื้นที่ไปจุดเกิดเหตุนะครับ
ตอนนี้ทางรอปภแล้วก็เจ้าหน้าที่เนี่ยมากันพื้นที่เอาไว้แล้ว
ต้องหยุดการก่อสร้างเอาไว้ก่อนเพื่อเคลียร์พื้นที่
นั่งร้านตกลงมาจากชั้นเจ็ดนะครับเสียหายชั้นหกด้วย
มันชั้นต่อเนื่องกันนะครับเจ้าหน้าที่บอกว่าเดี๋ยวต้องตรวจสอบนะครับ
การก่อสร้างได้มาตรฐานหรือไม่เพราะไซส์งานไซส์นี้
เคยเกิดอุบัติเหตุมาแล้วแต่ครั้งนั้นไม่มีคนเสียชีวิต
นี่ลักษณะแบบนี้ฮะ เจ้าหน้าที่กู้ภัยที่มา จุดเกิดเหตุ
บอกว่าได้รับแจ้งเหตุนั่งร้านถล่ม
แล้วมีคนงานเสียชีวิตกับสาหัสเมื่อเจ็ดโมงเช้า
เขามาทำงานก่อนเวลาคือมาตั้งแต่เช้า
แล้วก็ยกของนะพวกสิ่งของอิดมวลเบา
ขึ้นไปยกขึ้นไปนะขึ้นไปแผ่นลงแผ่นเหล็กแผ่นปูนยดเครน
เครนเคินแล้วก็ยกไปนะครับแล้วทีเนี้ยเหล็กที่เป็นเหล็กนั่งร้านเนี่ย
มันหักเอียงเทกระจาดลงมาแรงงานก็ล่วงตกลงมานะครับ
พอแรงงานร่วงตกลงมาเนี่ยร่างกระแทกพื้นเนี่ยนะครับ
ตอนนั้นเนี่ยที่เขามาถึงกันปรากฏว่าเป็นชาวเมียนมาไงคุณเดี๋ยวมาสอน
ก็สื่อสารกันแล้วก็ต้องสื่อสารกันเยอะกว่าจะรู้เรื่อง อ่าสื่อสารกันไม่เข้าใจด้วย
ถูกต้องนะครับแล้วถึงจะเนี่ยรู้ว่าอ๋อเกิดเหตุการณ์ยังไง
มีใครอยู่กี่คนตกลงมากี่คนก็พบว่าเสียชีวิตไปแล้วสองนะครับ
สาหัสอีกสองนะครับ ซึ่งทั้งสองศพเนี่ยคอหักนะฮะ
กระดูกซี่โครงแขนขานี่หักหมดเพราะว่าตกลงมาจากที่สูง
แล้วตอนขึ้นไปเนี่ยไม่มีอุปกรณ์เซฟตี้ด้วย
ที่ขึ้นไปอยู่บนนั่งร้านชั้นเจ็ดนะครับ ก่อนที่กู้ภัยจะมาถึงเนี่ย
โอ้โหนี่กู้ภัยบอกว่านี่เป็นเรื่องที่คนที่ทำงานด้านก่อสร้างทุกคนต้องต้องศึกษาแล้วก็ต้องเรียนรู้เลยนะฮะ
เพราะก่อนที่กู้ภัยจะมาถึงแล้วมาเคลื่อนย้าย
จุดของคนที่ตกลงมาเนี่ยทั้งสี่เนี่ยนะทั้งเสียชีวิตไปสองแล้วก็สาหัสสองเนี่ย
คาดว่า เพื่อนชาว เมียนมาที่เป็นแรงงานก่อสร้างด้วยกันเนี่ยพยายามมาช่วยเพื่อน
แต่ทีนี้เป็นการช่วยและปฐมพยาบาลแบบผิดวิธี มันก็เลยทำให้จากโอ้โห อืม
ที่มันหนักอยู่แล้วมันหนักไปอีกก็เลยเสียไปสองศพก่อนเลย ค่ะ
คนแรกที่เคลื่อนย้ายลงมาจากชั้นหกน่าจะคอคอน่าจะหักนะครับคอน่าจะหักครับ
ที่หมอเขาชนะสูตรที่เกิดเหตุนะครับและอีกคนนึงก็ น่าจะรับแรงกระแทกครับ
ที่ล่วงลงมาจากชั้นเจ็ดนะครับ ครับ ได้รับแรงกระแทกตรงไหนบ้าง
น่าจะเป็น ช่วงบริเวณหลังคออะไรอย่างนี้ครับ ใช่ครับศีรษะ
สพแสนศุกร์บอกว่าต้องเรียกผู้รับเหมาแล้วก็วิศวกรที่ควบคุมงานมา
สอบปากคำนะครับอย่างไรก็ตามเบื้องต้นนะครับ

ก็ต้องดูว่าคุณมีความรอบครอบรัดกลุ่มระมัดระวังมากน้อยแค่ไหนในการก่อสร้างตรงนั้นด้วย